ใครที่รอพี่ทิเป้อยู่ว่าจะมีข่าวสีสันอะไรมาบ้าง
นี่มาแล้วครับพี่ทิศเป้ครับ

สวัสดี คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งนะครับ อีกรอบครับ ยิ้มยิ้มยิ้มนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมครับ
ยิ้มด้วยกันนะครับเพราะว่าเวลานี้แหละครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
เรื่องราวต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของร้านอาหารนะครับ
สีสันและเทคนิคการเอาใจลูกค้าเป็นแบบไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
เทคนิคการเรียกลูกค้าแบบใหม่หนุ่ม
หนุ่มมาใส่กระโปรงเต้นเพลินเดินไปเสิร์ฟไป

แค่การแต่งตัวของหนุ่มนะครับ
เขาสนุกกับลูกค้าแบบพอประมาณเท่านั้น

เดินอีกแบบผู้ชายใส่กระโปรง
ว่างนะทิศเป้จะไปทานสักวันล่ะครับคุณผู้ชม

ถังน้ำสีขาวนี้ทราบไหมครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าครบหนึ่งปีมาเจอกันครั้ง
แบงค์พันเดือนละใบแบงค์ห้าสิบวันละใบ

ส่วนเหรียญไม่ต้องบอกหยอดได้หยอดเลย

ค้อนทุบทุบง้างออกมาแล้วก็เทแบบนี้แหละครับ
ทั้งคุณลูกทั้งคุณพ่อและคุณแม่
ออมแบบมีความสุขสุดยอดจริงๆครับ
แม่แม่ฝึกอะไรครับคุณน้อง
เอาขนมปังไปวางบนใบหน้า

เข้าไปแล้วมันจะถึงขนมปังไหมล่ะครับคุณลูก
อีกนิดอีกนิดแม่แม่แม่แม่ลิ้นไม่ยาวจะได้กินไหมเนี่ย
มันไม่ง่ายนักหรอกครับคุณพ่อคุณแม่

หนูมั่นใจว่าด้วยพละกำลังที่แข็งแรงของหนู

ข้อแขนของหนูสำคัญข้อขาสำคัญ
ปีนปีนปีนสำเร็จสำเร็จ
และแล้วเราก็ถึงจุดสูงสุด
ค่อยลงค่อยลงสบาย

ผมผ่านสบายไหมครับ

นี่คือแม่ควายแห่งไร่บ้านดินที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นของคุณชาติไร่บ้านดินที่เพิ่งออกลูกไปไหนมาไหนลูกก็ตามแม่แม่ก็ตามลูกแบบนี้แหละครับ
แม่ครับแม่ครับเราจะไปไหนกันครับ เห็นบอกว่าชาวนาเขาเอาหัวรถไถนาไปจำนำหมดแล้ว เราจะรอดไหมครับแม่หรือว่าเราจะต้องมาฝึกไถนา
ดีนะลูกที่เราเกิดมาใหม่นะ เราเป็นควายอนาคตสดใสแน่นอนนะลูก
แม่ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ